เอาล่ะช่วงนี้ไม่รู้ทำไมกระแสไข่มุกมันมาแรงเกินจะฉุดอยู่จริง
มีคุณผู้ชมบอกว่ารอดูก๋วยเตี๋ยวไข่มุกอยู่
รอใช่ไหมคะไหนใครที่เป็นสายไข่มุกเนี่ยบอกหน่อย
ชานมไข่มุกเนี่ยเราก็พอเข้าใจนะ หลังๆเนี่ยมันเริ่มเยอะมากอืมอืม

แล้วก็มีพิซซ่าหน้าไข่มุกใช่ไหมคือมันต้องถึงจุดนั้นแล้ว
วันนี้มาดูก๋วยเตี๋ยวไข่มุกกันหน่อยดีไหมคะ
พาไปดูกันที่จังหวัดพยาวนะคะ
เป็นสุดยอดไอเดียของนักศึกษาแพทย์แผนจีน
คุณดูดำนั่นแหละ
คือไม่ใช่ไข่มุกสีทองด้วยนะเป็นไข่มุกสีดำ
ไข่มุกเหมือนอยู่ในชาไข่มุกเลยอะค่ะ
นางสาวพิริยาแสนป้อวัยยี่สิบสามปี
เป็นนักศึกษาคณะแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยพยาวกับคุณแม่นะ
กำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวที่แค่มองก็รู้แล้วว่ามันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่อื่น
เพราะใช้ไข่มุก
ไข่มุกที่เรากินกันในชาไข่มุกเป็นประจำเนี่ยแหละค่ะ

ใช่ แต่แทนที่จะใส่เส้นไงเราก็ใส่ไข่มุก
คือคนกินก็ยังงงนะดิฉันว่าแบบคือมันยังไงอะ
อารมณ์มันก็คงเหมือนลูกชิ้นไหมหรือยังไง
แต่มันจะหวานไหมหรือว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้ก็จะไม่ต้องใส่น้ำตาลอย่างนี้หรอ?

ถามคนที่เขากินมาแล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมติดใจ

เออชอบติดใจแล้วก็เอาไปแชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะ
ลูกค้านี่เข้าไปกินกันแน่นร้านเลย
จากเดิมขายได้ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบชามต่อวัน
ตอนนี้มากกว่าหนึ่งร้อยชามแล้วนะคะคนแห่กันไปกิน
ถึงตอนเป็นเส้นขายอาจจะไม่ได้ดีมาก

แน่นเลยคือดิฉันเชื่อว่าคนก็คงอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
อย่างนี้เหรอหรือจะพูดว่าอะไรก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งนางสาวพิริยาก็บอกว่าตัวเธอกับแม่เนี่ยเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยละสิบห้าบาท

แล้วก็เลยลองคิดดูคิดเล่นดู
ลองเอาไข่มุกมาใส่กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือซิเฮ้ยอร่อย
เขาบอกว่าอร่อยมากคือปกติเนี่ยเขาเคยเห็นแต่แบบก๋วยเตี๋ยว
ไก่หรืออะไรอย่างนี้หรือว่าพิซซ่าเท่านั้นที่เห็นเป็นไข่มุกที่ออกมาไงคุณ
ก็เลยเอ้าก็ลองดูบ้างสิไม่ลองก็ไม่รู้ก็เลยลองดูอะก๋วยเตี๋ยวไข่มุก
ยี่สิบบาทต่อชาม โอ้โหลูกค้าติดใจถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก อืม
สื่อออนไลน์กันใหญ่คนก็เลยเข้ามาลองเข้ามาชิมกันด้วยความแปลกใหม่
เขาบอกว่ารสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็เข้ากับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ อะ
บอกพี่กัดคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่ที่จังหวัดพยาวเคยทานแล้ว
ไลน์มาบอกเราด้วยว่าอร่อยจริงไหมส่วนใครยังไม่เคยนะคะไปเลย
น้องพีรยาคนนี้พอเลิกเรียนหรือว่าพักเที่ยงก็จะรีบมาขายก๋วยเตี๋ยวช่วยคุณแม่
เพราะว่าเขาบอกว่าร้านเนี่ยแน่นตลอดเวลาเลย
เป็นการปรับตัวของแม่ค้าเพื่อความอยู่รอดให้เข้ากับยุคกับสมัยในปัจจุบัน
แต่ผมเชื่อว่าข่าวนี้ออกไปปุ๊บจะมีทุกจังหวัดแล้วฮะใช่ไหม
เดี๋ยวกรุงเทพก็จะมีขายก๋วยเตี๋ยวแบบไข่มุกแบบนี้เหมือนกัน

ลองดูใครชิมแล้วส่งไลน์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง